ท่านประธานครับ กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมวิสารเตชะธีรวัฒน์พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวท่าน
นิดเดียวครับท่านท่านครับ ผมต้องขอกลับ
จะเคยตำหนิว่ามันเลวร้ายมันเป็นบ่อโคตมเหม็นโสโครก
แต่ตอนนี้เนี่ยท่านเป็นนักการเมืองแล้วครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะต้องขออนุญาตท่านประธานต้องรับผิดชอบก็คือว่า
หลังจากที่ผมพูดไปแล้วครับมันย้ายจากชั้นสองไปชั้นสามอีกครับ
สิ่งที่ผมต้องการเนี่ยจากชั้นสามเป็นชั้นสองครับท่านประธานครับ
แต่ผมเรียนท่านประธานว่าตอนนี้เนี่ยฮะผมสงสารท่านนายกครับ
ประเทศจีนมีเกมเปลี่ยนหน้านะครับ แต่ประเทศไทยตอนนี้ในสภาเราจะมีเกมเปลี่ยนหัวครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าตอนนี้ครับขอเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยครับ
ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับบ้านเมืองไทย
ขอเรียนท่านประธานว่าเรื่องนี้อย่าให้มันเป็นจริงนะครับ
ผมสงสารพี่น้องประชาชนผมสงสารสิ่งที่มันเกิดขึ้นจาก
การกระทำของผู้บริหารประเทศครับ ผมขอบคุณท่านนายกที่กรุณาตอบ
หลายเรื่องที่ผมข้องใจถามนะครับแต่ผมขอย้ำอีกทีว่า
ขออนุญาตถ้าท่านไม่ตอบไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าท่านตอบก็จะเป็นสิ่งที่
ท่านจะได้เคลียร์ตัวเองว่ามันเท็จมันจริงยังไง
เพราะว่าปกติเนี่ยผมเป็นทนายความเวลาเราจะให้การในศาลเนี่ย
ก็จะบอกว่าเราจะให้การตามความสัตว์ความจริงอะไรทั้งสิ้น
แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสภาผู้แทนรัศดรครับ
มันก็อยู่ด้วยความเกียรติยศศักดิ์ศรีใครรับใครไม่รับเนี่ย
ผมคิดว่าเขาก็ไม่พูดกันแล้วครับเพราะมันสมประโยชน์
แต่คนที่เสียประโยชน์คือพี่น้องประชาชนที่กำลังจะตาย
พี่น้องประชาชนที่กำลัง เดือดร้อนเนี่ยครับ
รอวัคซีนเนี่ยครับรอวันตายหายใจไม่ออกเนี่ยครับ
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ครับ กราบเรียนครับ
ก็เป็นสิทธิ์ท่านนายกจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้เชิญท่านนายกตอบ ครับผม
ก็คงไม่ตอบอะไรนะครับเมื่อกี้ที่มีการกล่าวอ้างมาต่าง
แล้วมีข่าวว่ามีคนมาพบผมอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะทุกคนก็มาทักทาย
ผมก็ได้เจอเขาเขามาภารวะมาเป็นกำลังใจให้นายก
ผมไม่ทำมาบ้าบอไปนั้นไม่ทำถุงขนมอยู่แล้วนะ